คุณผู้ชมคะดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีหน่อยละกันนะคะ
เพราะว่านายกเป็นประธานเปิดประชุมภาคีขับเคลื่อน
การเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพภูมิอากาศ

มองถึงเรื่องความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นด้วย
โดยวันนี้ค่ะทางด้านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
ก็เป็นประธานในพิธีเปิดปราธคาถานะคะ
ในการประชุมภาคีขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน
ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทยครั้งที่สอง
ลองดูหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
นี่ค่ะ ตอนที่นายกขึ้นเวทีแล้วก็กล่าวเป็นภาษาอังกฤษค่ะ During the Climate Ambition
เวที๕๐และยังมีฆ่าจังหลังว่า๐เป็น๒๐๖๕
นี่แหละค่ะก็มีแนวคิดนะคะ
Neutrality by twenty fifty and net zero emission by twenty sixty-five. นี่แหละค่ะก็มีมีแนวคิดนะคะเรื่องของการสานพลังเสริมภูมิคุ้มกัน
ต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
การสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืน
ซึ่งก็มีคณะรัฐมนตรีมีเอกอัครราชทูต
กรระหว่างประเทศผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ
ภาคเอกชนผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าร่วม
ซึ่งเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ฟังไปที่นายกรัฐมนตรีได้กล่าวเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
พูดถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศบอกว่าเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็เร่งด่วนของโลก
ทำให้ประเทศไทยมีการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ยกระดับการดำเนินงานอย่างเข้มข้นมาทุกระยะ
แต่ว่ารัฐบาลจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะ
ถ้าเกิดปราศจากความร่วมมือจากทุกคนในสังคม
หลายคนมองเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นเรื่องยากเป็นภาระ
แต่มันก็เป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยแล้วก็ภาคธุรกิจเหมือนกันนะคะ
ที่จะขับเคลื่อนไปสู่ความยั่งยืน
ประเทศไทยก็เลยมีการตั้งกรรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม

วบคู่ไปกับการผลักดันพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
เพื่อกำกับดูแลลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยนะคะ